คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ของคุณนายแอดคุ้มคลั่ง
อารวาสใหญ่เลยแต่ของผมนายหนึ่งเสพยาบ้าเหมือนกัน
แจ้งตำรวจขอให้ตำรวจมาควบคุมตัว
แต่นายหนึ่งว่านอนสอนง่ายครับทุกคำ

ตำรวจไปควบคุมตัวโดยละม่อม
ตรวจค้นในกระเป๋ามียาเสพติดอะไรเพิ่มหรือเปล่า

ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้นะฮะในตัวเมืองนะครับ

บอกว่าลูกชายเสพยาบ้ากลางบ้าน

ตำรวจนำกำลังไปสามนาย

ไม่ต้องมีปืนยิงไฟฟ้าปืนช็อตไฟฟ้าอะไรด้วย
เพราะนายหนึ่งอายุสี่สิบห้าปีเนี่ย

เกร็งเนื้อตัวสั่นเหมือนกัน
ให้การกับเจ้าหน้าที่แบบแมนรับตรง
ครับทุกคำเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ฟังเขานะ

เขาบอกว่าเสพครับเสพไปหนึ่งเม็ดครับ
ซื้อมาจากคนรู้จักครับในตัวเมือง

ไม่ได้ติดครับแต่ต้องมีเสพตลอดนะครับ
คุณผู้ชมถ้าอยากฟังเขาพูดเพราะเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่คุณครับครับครับเนี่ยคุณครับตามเขาทั้งนั้นเลยนะครับตามเขาครับนะฮะคุณผู้ชมไปฟังเขานะฮะ ดูดไปดูดไปกี่กี่เม็ดแล้ววันนี้เช้านี้ เม็ดเดียวใช่ไหม ไทยนี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย เม็ดนึงครับ ครับ
ทีเยอะไหม เทียเม็ด ร้อย เทียเม็ดเม็ดละกี่บาทเขาขายเม็ดกี่บาท เม็ดละร้อย อ่านี่แค่ส่วนหนึ่งนะแล้วก็มีการถามต่อตำรวจถามต่อแล้วมีลูกไหมเรามีครับแล้ว
คิดถึงลูกไหมเราเสพยาบ้าแบบนี้คิดถึงครับเลิกเสพได้ไหมตำรวจบอก ได้ครับ จริง อ๋อ อ๋อเหรอ ทำไมดูเรียบร้อยว่านอนสอนง่ายเขาไม่มีโวยวายคลุ้มคลั่งเลยเหรอๆไม่มีไม่มีเลยคนนี้คือไม่
คลั่งจริงฮะนายหนึ่ง ยังบอกอีกว่าต่อไปนี้จะไม่ยุ่งกับยาบ้าแล้วครับเพราะว่าไม่อยากติดคุกยังอยากเจอหน้าลูกไม่อยากไปอยู่ห้องขังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พูดดีกับเขามากนะ บอกเรางั้นเราอย่าไปเสพอีกนะเนี่ยเราเลือกทางที่มันผิดนะเราก็ เออ ค่ะ

บ้าเลยไปกินยารักษาต่อเนื่องนะยาที่คุณหมอให้เขาก็บอกครับนี่คุณผู้ชมฮะ ค่ะรับปากแบบนี้แล้วอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพ